คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
โอ้โหคุณพี่กู้ภัยเขาก็ยุ่งอีกแล้ว
ไปจับทีนี้ไปจับเขาบอกว่าไปจับตัวร้าย
ตัวนี้ร้ายมากร้ายยังไงไปดูฮะ
นี่ นั่ง

รักนะ โอ้ยดูสิครับเจ้าลิงจัก
จัก รักจริง รักจริง
นั่นแหละฮะแยกเขี้ยวด้วยนะดู
ดูดูดู เอาดูสิเอา ดุจริงเลยอะ
คุณจะจับมันยังไงเอาดูดิอ้าปากหัว
เออ เอาสิ ลองมาสิลองมาสิเนี่ยครับ ไม่ ขู่ไม่ขู่
เจ้าหน้าที่นะครับจากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบ
ต้องทำงานกันหนักเลยเมื่อเจอกับเจ้าช่อตัวนี้
เรียกได้ว่ามันบุกเข้ามาในเมือง
บุกเข้ามาในเมืองในบริเวณตลาดหนองฉาง
ชาวบ้านเขาขายของกันอยู่
เขาบอกว่าจริงนะไอ้ลิงตัวนี้
มันมาตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ห้าตุลาคมแล้ว

คือมันมาแล้วมันก็ปีนป่าอยู่บนเสาไฟฟ้า
ไม่รู้มันมายังไงมันเหมือนกับว่าเกาะรถมาเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันอยู่มาโผล่ที่อุทัยธานีแห่งนี้
แล้วเจ้าลิงตัวนี้มันไต่สายไฟฟ้าไปภายในวัดหนองขุนชาติ
และก็โรงอุทัยธรรมานุวัฒน์
อยู่บริเวณด้านหลังหนองวัดหนองขุนชาตินั่นแหละ
คือบริเวณนั้นมีนักเรียนอยู่เยอะ

กลัวลิงตัวนี้มันจะไปทำร้ายนักเรียนนะนะ

เอาไปดูกันหน่อยว่าวินาทีที่พี่ๆกู้ภัยล้อมจับเจ้าลิงได้เป็นยังไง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
เดี๋ยวรอให้มันฟื้นตัวขึ้นมาก่อน

เพราะว่าลิงที่แบบว่ามันอยู่กับธรรมชาติมันไม่คุ้นคน
ค่ะแล้วบางทีถ้าปล่อยมันไว้ในเมืองก็อันตรายกับมัน
ก็ต้องใช้วิธีการจับแบบนี้ดีที่สุดแล้วนะคะ